เมื่อวานนี้ที่มีคดีพบกระเป๋าถูกโยนทิ้งน้ำไว้ที่แม่น้ำในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร นะฮะ ค่ะ
เปิดออกมาเนี่ยโอ้โหมีศพผู้ชายคนหนึ่งถูกยัดเอาไว้ ใช่
แล้วคาดว่าจะต้องมีหลายใบแล้วอาจจะมีมากกว่าหนึ่งศพ
วันนี้ตำรวจคลี่คลายคดีได้แล้วนะฮะ
ศพที่เจอในกระเป๋าที่เป็นผู้ชายตกลงเป็นชาวจีนนะ นะฮะ ค่ะ
นี่ครับที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ออกไปหาปลาแล้วไปเจอกระเป๋าเดินทางลอยมาเกยหาดทรายเกาะกลางแม่น้ำปิง
พร้อมกับกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งพอเปิดดูพังงะเลยฮะ
เป็นศพผู้ชายนอนคุดคู้อยู่ข้างในนะฮะก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
ที่บริเวณเหนือจุดที่พบศพเนี่ยนะฮะแล้วก็ได้ยินเสียง
เหมือนกับโยนอะไรทิ้งลงมาสองครั้ง
ก็เลยคาดกันว่าจะต้องมีกระเป๋าอีกใบหนึ่ง
สะพานนี้ฮะสะพานลานดอกไม้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพื่อจะหาเบาะแสของรถต้องสงสัยที่ขับมาจอดแล้วก็ทิ้งกระเป๋าลงไปนะครับ
จากการตรวจสอบของชุดสืบสวนนะครับพบว่า
ศพผู้ชายที่ถูกยัดกระเป๋าอยู่นะฮะที่ลอยมาติดเกาะกลางน้ำแบบนี้ฮะ
ช่วงนี้น้ำมันแห้งนะเป็นชาวจีนชื่อในหวางจานอายุสามสิบปี
ในหวังจานมาไทยพร้อมกับแฟนสาวที่ท่านเห็นเนี่ยฮะ
ชื่อว่านางซูปิงอายุยี่สิบเก้าปี
ซึ่งตอนนี้นางซูปิงยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าอาจจะเสียชีวิตไปแล้ว
จะเป็นศพที่ถูกยัดกระเป๋าใบอื่นอื่นที่ถูกทิ้งน้ำด้วยหรือไม่อย่างไร
ยังตามหาอยู่นะครับ นายหวังจานมากับ นางสาวซูปิงนะฮะ
ที่เป็นแฟนเนี่ยนะครับมาที่ไทยกับเพื่อนชาวจีนประมาณสิบคน
แล้วก็แยกย้ายกันหลังจากถึงจุดหมายปลายทางที่เมืองไทย
ทั้งคู่เดินทางมาโดยเครื่องบินนะครับมาจากเมืองอานหุยของจีน
มาลงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิจากข้อมูลที่ตำรวจได้มานะครับ
ข้อมูลการเดินทางเข้าออกไทยของทั้งคู่นะฮะคือนายหวานจานผู้ตายนายหวางจานผู้ตาย
กับแฟนที่ชื่อว่าซูปิงเนี่ยนะฮะครั้งแรกนะที่ได้มาล่าสุดเนี่ยนะ
สามครั้งล่าสุดครั้งที่หนึ่งเดินทางมาทางสุวรรณภูมิ
หกมกราคมแล้วก็ออกไปจากสนามบินสุวรรณภูมิ
สิบสามมกราคม ครั้งต่อมานะครับที่ตรวจสอบได้ล่าสุดนะครับ
มาที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งยี่สิบห้ามกราคม
แล้วออกจากสนามบินเชียงใหม่ เมื่อเจ็ดกุมภาพันธ์
และล่าสุดที่เป็นครั้งสุดท้ายที่ไปตรวจสอบพบนะครับ
ก็คือทั้งคู่เข้ามาไทยคือสิบสองกุมภาพันธ์แต่ทีนี้มาลงที่สนามบินอุตภัว
นะฮะ แล้วก็ตรวจสอบย้อนหลังไปก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็เคยเดินทางเข้าออกไทยยี่สิบสามครั้ง
ไปไปมามาระหว่างไทยแล้วก็ไปมาเก๊าก็มีมาเลเซียก็มี ค่ะ
แต่ไปมาเกาะกับมาเลเซียเนี่ยอันนี้จะไปเยอะสุดแต่ครั้งล่าสุดเนี่ย
สิบสองกุมภาพันธ์ที่มาทางอุตภัวยังไม่พบข้อมูลการเดินทางออกไปไหนนะฮะ
แล้วก็มีข้อมูลว่าแฟนสาวของนายหวังจานที่พบศพถูกฆ่ายัดกระเป๋าเนี่ย
ที่เดินทางมาพร้อมกันวีซ่าของเธอใกล้หมดอายุ
แต่ยังไม่มีรายงานเรื่องการไปต่อวีซ่านะครับก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไง
เป็นตายร้ายดียังไงยังไม่รู้ สำหรับสถานที่ที่นายหวังจานพร้อมกับแฟนสาว
คือนางสาวซูบิงได้เดินทางไปนะครับตอนที่มาไทยเนี่ย
ไม่ว่าจะมากี่ครั้งก็แล้วแต่ก็จะไปทั้งกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่
จังหวัดตากก็ไปเพราะว่าตรงนั้นมีจุดผ่านแดน
เพื่อข้ามไปเล่นพนันที่ประเทศเพื่อนบ้าน ก่อนหน้านี้ผู้ตายกับแฟนสาวก็เดินทางเข้าออกไทยบ่อยครั้งนะครับ
จุดหมายก็จะไปต่อพวกมาเก๊ามาเลเซียนะคาดว่าอาจจะไปตามบ่อนพนันต่างๆ
ก่อนที่จะพบศพนายหวางจานถูกฆ่ายัดกระเป๋าทิ้งน้ำนะครับตำรวจบอกว่า
มีชายชาวจีนสามคนที่ได้รายงานมาจากชุดสืบสวนนะครับ ไปเช่าเหมารถตู้เอาผาดสีดำ
จากกรุงเทพขับไปพัทยาแล้วก็ขับไปต่อที่จังหวัดตาก
โดยที่พัทยาจากการให้ข้อมูลของคนที่ให้เช่ารถแล้วก็เป็นคนขับรถให้ด้วย
บอกว่าชายชาวจีนสามคน ต้องการให้แวะที่พัทยา
บอกว่าไปรับกระเป๋าเดินทางสีดำสามใบที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ซึ่งเขาไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบรรจุอะไรไว้
หลังจากนั้น ก็ให้ขับรถพร้อมกับกระเป๋าทั้งสามใบ ไปที่จังหวัดตาก
แล้วจุดแรกซึ่งเป็นจุดในจังหวัดกำแพงเพชรคนขับรถที่คนจีนสามคน
ที่เช่ามาบอกว่าเขาก็จำไม่ได้ว่าที่ไหนชายชาวจีนสามคนให้หยุดรถ
แล้วทิ้งกระเป๋าลงไปหนึ่งใบ ก็คาดว่าอาจจะเป็นกระเป๋าใบนั้น
ที่นายหวางจานถูกยัดอยู่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้เขาขับรถ
ไปตามเส้นทางที่จะไปจังหวัดตาก เขาก็ไปหยุดรถตรงสะพานลานดอกไม้
ตรงนี้นี่แหละนะฮะที่ทิ้งกระเป๋าลงแม่น้ำปิงอีกใบหนึ่ง
ค่ะ แล้วขับรถต่อนะครับ จุดที่สาม ไปถึงเขตจังหวัดตากแล้ว
คนจีนที่อยู่ในรถให้จอดรถอีกแล้วก็ทิ้งอีกใบหนึ่ง อืม
รวมแล้ว สามจุดสาม ใบ มีก่อนถึงสะพานลานดอกไม้
ที่พบกระเป๋าที่มีนายหวังจานหนึ่งใบค่ะแล้วก็ไปต่ออีก
อันนี้เข้าพื้นที่จังหวัดตากแล้วแล้วทิ้งอีกใบหนึ่งอืม
อันนี้คนขับรถตู้ที่คนจีนสามคนเช่ามาเขาให้การกับเจ้าหน้าที่เอาไว้
โอ้โหเราเป็นคนขับรถตู้เราจะสงสัยมากเลยนะ
ตอนนั้นสงสัยกลิ่นยังไม่ออกหรือยังไงเพราะว่าน้องเนี่ยที่ไปนั่งตกเบ็ด
ตรงจุดที่เป็นแก่งกลางแม่น้ำปิงเนี่ยเขาบอกเขาเห็นกระเป๋าลอยมา
ใช่แต่กลิ่นมันโชยแบบโอ้โหเลยเปิดดูว่าเป็นศพ
แต่ถ้าเกิดเราเป็นคนขับรถให้อะแล้วเราเห็นอยู่ดีคนเอากระเป๋าไป
ทิ้งทีละใบทิ้งทีละใบทิ้งทีละใบมันก็น่าสงสัยอะ
คือตอนนั้นอาจจะแบบทำอะไรไม่ถูกใช่ไหม อาจจะยังงงอยู่
ครับ ทีมข่าวของเราขยายผลให้ต่อค่ะจุดที่สอง
คุณภาคภูมิเล่าไปว่าไปทิ้งกระเป๋าอะค่ะสะพานลานดอกไม้
ตรงนั้นมันมีอู่ซ่อมรถอยู่นะคะอืมแล้วอู่ซ่อมรถตรงนั้นนี่
เขามีกล้องวงจรปิด นี่ค่ะ จะเห็นว่ามีรถตามวงกลมสีแดงเนี่ยนะคะ
ขับผ่านไปใช่ ใช่ค่ะ อันผ่าสีดำ
แต่ถ้าเกิดดูเวลาตามกล้องวงจรปิดเนี่ยจะคือเวลาประมาณสิบเอ็ดโมง
ครับแต่เจ้าของอู่ซ่อมรถเขาบอกว่าอ๋อเวลามันผิดอืม
จริงแล้วเนี่ยเวลามันเร็วกว่าเวลาจริงสองชั่วโมง
ดังนั้นหมายความว่ารถเอาผ่าสีดำคันนี้ผ่านหน้าอู่ซ่อมรถตรงนี้
ช่วงเก้าโมงยี่สิบสามกุมภาพันธ์ยี่สิบสามกุมภาพันธ์
เก้าโมงยี่สิบสามกุมภาพันธ์ รถคันนี้นะคะผ่านสี่แยก
แล้วก็ขึ้นไปบนสะพานคาดว่าก็จะเป็นช่วงเวลาที่คนร้าย
เอาศพใส่กระเป๋าแล้วไปทิ้งแม่น้ำปิงอะค่ะเจ้าของอู่ซ่อมรถบอกว่า
เขาไม่เคยเห็นรถแบบนี้ในพื้นที่มาก่อนเห็นแล้วเนี่ยก็คิดว่า
ออก็คงเป็นรถของคนมีสตางค์ละมั้งครับเพราะว่าราคาสูง
คนในพื้นที่ไม่มีใครขับรถแบบราคาสูงแบบรถคันแบบนี้นะคะ
ขนาดเป็นอู่ซ่อมรถ เขาบอกว่าไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นแถวแถวนี้ ครับอืม
รถที่ในกล้องวงจรน่ะกงกับรูปภัณฑ์สันธาร
กับเวลาที่คนเห็นทางนู้นที่ว่าก็ทิ้งทิ้งของกันนะเอ่อ
เป็น รถตู้ รถตู้โตโยต้า ตัวใหม่อะ
เป็นเวลาเดียวกันกับที่คนทางนู้นเห็นที่ว่าเอาของมาทิ้ง
เคยเห็นรถแบบนี้ลักษณะแบบนี้มาก่อนไหมไม่ไม่เคยครับเขาก็ไม่ไม่ได้
ไม่ใช่รถพื้นที่ดูแล้วนะรถรถอย่างนั้นไม่มีวิ่งผ่านมาเลย
ทีมข่าวได้ไปคุยกับชาวบ้านนะคะที่เขาเห็นเหตุการณ์ว่ามีผู้ชายสามคน
นำกระเป๋าไปทิ้งเขาบอกว่าได้ยินเสียงของตกน้ำอะค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่พอได้ยินเสียงก็หันไปดู
เห็นผู้ชายสามคนยืนอยู่ สองคนช่วยกันหยิบกระเป๋าแล้วก็โยนลงไป
ของที่โยนลงไปตอนแรกเนี่ยลอยไปสักประมาณสามสิบเมตรแล้วก็ค่อยจม
ส่วนกระเป๋าที่โยนตามลงไปลอยไปแค่สิบเมตรแล้วค่อยจม
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าบอกตรงตรงว่าก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเอาอะไรมาโยนอะ
ก็แค่ได้ยินเสียงตู้มก็หันไปมองก็แค่นั้นเองค่ะ
คนสามคนเดินมาเดินมาแล้วสองคนลงมาหยิบของ หัวท้ายหาม
แล้วก็โยนลงน้ำป้าก็ยืนดูมันเป็นอะไรวะนะ
เอาขยะอะไรมาทิ้งไว้เนอะนั่นก็เป็นขยะก็ไม่ได้สนใจ
แค่นั้นก็ยืนดู มันก็จมเร็วกว่าอันก่อน อันก่อนจมช้า
รู้ว่าเป็นศพ ตกใจเหมือนกันไหม ตกใจบอกตาย
ไม่รู้เราไม่รู้นะไม่งั้นก็ดูให้ตลอดเลยถ้างั้นเนอะ
มันเป็นรถตู้คันไม่ใหญ่ สีดำไงเนี่ย
คดีฆ่ายัดกระเป๋าแล้วก็เอาไปทิ้งน้ำเนี่ย
อ่ามันก็มีมาหลายคดีที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะย้อนดูเนี่ยนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ที่เอาแบบคดีใหญ่ใหญ่สะเทือนขวัญเลยเนี่ย
อยู่สามคดีนะฮะคดีแรกหกพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดนะครับ
พบศพผู้หญิงไทยถูกฆ่ายัดกระเป๋าสีแดงถ่วงแม่น้ำแม่กรองที่กาญจนบุรีนะฮะ
มือฆ่าเนี่ยเป็นผู้ชายชาวอังกฤษ ปมสาเหตุมาจากเรื่องชู้สาวนะครับ
ต่อมานะครับสามเมษายนปีห้าเก้านะฮะ พบศพผู้ชายชาวภูตานนะครับ
ถูกฆ่ายัดกระเป๋าถ่วงคลององอ่างกรุงเทพ ปมเหตุเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
แล้วผู้ร่วมขบวนการฆ่าก็เป็นคนชาติเดียวกันกับชาวอินเดียรวมแล้วหกคน
เอาแบบไม่นานมานี้นะครับก็คือสิบมกราคมปีนี้นี่เองฮะสองห้าหกสาม
มีหญิงสาวชาวจีนถูกฆ่ายัดกระเป๋าแล้วเอาไปทิ้งทะเลที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มได้เป็นแฟนนุ่มชาวไต้หวันนะ
สารภาพว่าทำไปเพราะทะเลาะกันรุนแรงเรื่องธุรกิจขายเสื้อผ้าส่งออกนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอ่า
ก็มีคนไปพบกระเป๋าที่มีชายถูกยัดเอาไว้ในแม่น้ำปิงจังหวัดกำแพงเพชร
ตรวจสอบแล้วเป็นชาวจีนนะครับซึ่งตอนนี้ต้องเร่งตรวจสอบต่อ
เพราะว่าในคดีนี้เนี่ยพยานบอกว่ามีกระเป๋าทิ้งไปสามใบ
ใช่ค่ะ แล้วแฟนสาวของชายชาวจีนที่ถูกพบเป็นศพอยู่ในกระเป๋าใบแรกที่เจอเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ว่าหายไปไหนในตอนนี้เขามากันสองคน
ค่ะก็ต้องตรวจสอบขยายผลเพิ่ม